เจ้าของฟาร์มวัวเนี่ยเขาหันมาปลูกเห็ด

นี่เป็นเห็ดโคนน้อย

มันเป็นชื่อมันชื่อพันธุ์มัน
มันคือ เอ้าทำไมไม่ปลูกเยอะ เห็ดโคนน้อย
ก็เขามีทุนน้อยก็เลยซื้อมาแค่หัวสองหัวจะบ้าแล้ว

ก็บอกให้
ไปคุยกับเจ้าของดีกว่าครับ
นางสาวรัสิตาจันทนานะครับเจ้าของฟาร์ม
เขาเล่าให้เรา ฟังว่าจากพิษโควิดสิบเก้า ชีวิตล้มลุกคลุกคลานจริง ใครอยากเรียนรู้เพราะเรามีงานที่เราพลาดพลั้ง
ก่อนหน้านี้ทำฟาร์มวัวได้ดีแต่ต้องมาเจอกับวิกฤตนะ
ทีนี้ก็เลยคิดหันมาทำอาชีพเสริมประกอบกับเพื่อนแนะนำ
ทำโรงเพาะเห็ดมันซะเลยดีไหม
แล้วทำเป็นเห็ดโคนน้อยครับ
เป็นชื่อของเห็ดนะนี่กำลังหั่นแบบนี้
คุณผู้ชมฮะเห็ดโคนน้อยเนี่ยเขาสร้างกำไรให้กับเธอได้ดีจริง
จากขายสดกิโลกรัมละสองร้อยบาทก็เนี่ยฮะมาทำการแปรรูปด้วย
ใส่ถุงศูนยากาศเพื่อรักษาคุณภาพเห็ด
ก็สามารถสร้างรายได้อีกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
คือสามารถขายได้เพิ่มอีกเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นมา

และกลายเป็นว่าตอนนี้ฟาร์มวัวเนี่ยกลายเป็นฟาร์มปลูกเห็ดไปแล้วครับ
แบบครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ
ทางฟาร์มส่งเห็ดให้ชาวบ้านช่วยหั่นด้วย
เพื่อให้ชาวบ้านเขาได้มีอาชีพไปด้วยเลยไง

เนี่ยฮะคนรอบข้างชาวบ้านที่อยู่รอบฟาร์มนะครับ

สนใจก็ติดต่อไปได้หรือจะไปขอความรู้
อันนี้พี่ราสิตาเขาก็ไม่ห่วงห้ามนะครับ
เยี่ยมไปเลยนะการสร้างอาชีพแบบนี้เราชอบนะคะส่วน